ดูอีกหนึ่งบรรยากาศของงานศพนะคะ

สำหรับงานสวดพระอภิษฐรรมศพคุณโอวรุษ

มีการเปลี่ยนสีนะคะใช้สีขาวและสีเขียว
นอกจากนี้มีการทำสัญลักษณ์ซึ่งเป็นรูปหัวใจ
สื่อถึงความรักของคุณโอที่มีให้กับทุกคน
ส่วนบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่สาลายังไม่เปิด
พยาบาลสาวคนรู้ใจค่ะได้เข้าไปกราบขออโหสิกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
นางสาวรักษินาสกลทรักษิริหรือว่าคุณก้อย
คุณก้อยคนนี้เป็นพยาบาลพยาบาลที่ดูแลคุณโอ
ตั้งแต่คุณโอไม่สบายอยู่ช่วงที่อาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
จนถึงวาระสุดท้ายอยู่เป็นคนสุดท้ายเลยกับคุณโอวรุษ
เดินทางมาที่สาราวัดพระสิงห์แต่เนื่องจากสาลายังไม่เปิดช่วงนั้นเช้าอยู่นะคะ
จึงได้เข้ามากราบศพต่อหน้ารูปภาพของคุณโอวรุธแทน
ในช่วงของการกราบร้องไห้ด้วยนะคะบอกขออโหสิกรรม
และให้ดวงวิญญาณของคุณโอวรุษไปสู่สุขติ
นอกจากนี้ยังกล่าวด้วยนะคะบอกว่ารู้จัก เมื่อตอนที่คุณโอวรุฒป่วย
จนเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันจากนั้นก็ตามไปดูแลถึงที่บ้าน
อาการของคุณโอเริ่มดีขึ้นก็เลยลงทุนร่วมกัน
เปิดร้านกาแฟด้วยกันถือว่าเป็นกัลยานมิตรต่อกัน
หลายคนสงสัยถึงความสัมพันธ์คุณก้อยเขาก็ตอบใช้ความคำว่า
เป็นกรยานมิตรที่ดีต่อกันนะคะและอยากจะขอโทษที่ไม่ได้ไปดูใจ
ในวาระสุดท้ายค่ะฟังเสียงคุณก้อยค่ะ
เขาอ้างวางมาตลอดเขาโดดเดี่ยวเดียวได้
ก็เลยเป็นคนสุดท้ายที่เข้าใจเขาเป็นเพื่อนคนสุดท้ายในชีวิตเขา
ที่ที่คิดว่า เขาถึงอยากเจอในวันละสุดท้ายของชีวิต
วันนี้ก็ได้มาส่งเขาแล้วค่ะ ทำได้ดีที่สุดแล้ว
ขอให้พี่โอไปสู่พบภูมิที่ดี
นักข่าวถามคุณก้อยนะคะบอกว่าสัมผัสอะไรได้หรือเปล่า

คุณก้อยเล่าให้ฟังบอกว่าพอครบสามวันที่คุณโอเสียชีวิต
คุณก้อยสัมผัสได้ก็คือจู่ขนลุกรู้สึกนอนไม่หลับ
น่าจะเป็นแบบนี้เพราะจิตสุดท้ายของคุณโอยังผูกพันกันอยู่
และสามวันก่อนที่คุณโอจะเสียชีวิตก็ไปนั่งรอเธออยู่ที่ที่ทำงานด้วยนะคะ
จากนั้นคุณก้อยเดินทางไปที่วัดล่ามช้าง
ไปถวายสังขทานและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณโอวรุษ

ทางด้านครอบครัววรธรรมนะคะ
เมื่อวานนี้มีการประกอบพิธีถอนดวงวิญญาณคุณโอวรุธ

ซึ่งเป็นสถานที่ที่จุดเริ่มต้นของอาการป่วยครั้งสุดท้ายของคุณโอ
ก็คือวูบหมดสติใกล้กับห้องน้ำ
โดยถือว่าทำไปตามประเพณีตามความเชื่อโบราณของภาคเหนือ
เป็นการบอกกล่าวเจ้าของดวงวิญญาณให้รับรู้ว่าได้จากโลกนี้ไปแล้วค่ะ
นำสตวงสี่สตวงหรือว่าลักษณะเป็นกระทงเล็กนะคะ

พร้อมทั้งนำรูปถ่ายของคุณโอมาเป็นตัวแทนในการประกอบพิธี
ใช้เวลาก็ประมาณสามสิบนาทีเท่านั้นเองค่ะ
ส่วนบรรยากาศนะคะที่สาลา
ซึ่งเป็นการซึ่งเป็นสาราที่ตั้งศพคุณโอนะคะร้านดอกไม้สดในจังหวัดลำพูนค่ะ
ได้นำดอกไม้มาเปลี่ยนใหม่สำหรับงานเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ดอกไม้ชุดใหม่เนี่ยนะคะเป็นสีขาวสีเขียวที่คุณโอวรุธชอบ
ดอกไม้ที่ใช้ก็จะเป็นกล้วยไม้ลิลลี่คาเนชั่นและดอกหน้าวัว
ซึ่งทางญาติก็ระบุว่าดอกลิลลี่ซึ่งมีกลิ่นหอมในตอนกลางคืน
จะเป็นดอกไม้ที่คุณโอวรุษชอบที่สุดนะคะ
ทางเจ้าของร้านดอกไม้สดบอกว่าครอบครัวและเพื่อนสนิทของคุณโอ
บอกว่าคุณโอเป็นคนที่มีความรักให้กับทุกคนอยากให้ทุกคนมีความสุขตลอดเวลาเลย
อยากจะจัดดอกไม้ในรูปแบบของความรักทำให้เป็นรูปหัวใจ
ทางร้านก็เลยจัดทำรูปนกยูงสีขาวให้ออกมาเป็นรูปหัวใจ
สื่อถึงความรักที่คุณโอมีให้กับทุกคน
แล้วก็เป็นการสะท้อนความรักที่ทุกคนมีให้คุณโอไปพร้อมกันนะคะ
จะเห็นว่าด้านบนของโลงจะเป็นนกยูงสองตัวหันหน้าเข้าหากัน
ฝากถึงบรรดาแฟนคลับ ฝากถึงบรรดาเพื่อนๆในวงการ
ถ้าอยากจะมอบพวงหลีดอยากจะให้เป็นของที่ใช้ได้
เป็นของที่มีประโยชน์เป็นผ้าขนหนูเป็นพัดลมนะฮะ
ล่าสุดทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
มีพัดลม มีผ้าห่มมีสิ่งของที่นำไปบริจาคได้
มามอบแทนพวงหลีดเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ไปคุณพ่อแรมวรธรรมคุณพ่อของอุวรุษ
จะเอาไปมอบให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารในจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปค่ะ
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นคืนที่ห้านะคะ
หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลหรือว่าท่านมุ้ยผู้สร้างและผู้กำกับภาพยนตร์
ชื่อดังและหม่อมเจ้าที่คำพรยุคลร่วมเป็นเจ้าภาพ
ในคืนที่ผ่านมามีดารามีพิธีกรรวมทั้งศิลปินตลกมาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ
ในภาพนะคะคุณตั๊กสิริพรและสามีคุณนุ้ยเชิญยิ้ม
อกจากนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณตั๊กบริบูรณ์ก็เดินทางมาร่วมงานด้วยนะคะ
คุณจิ้มชวนชื่นและคุณแฮกชวนชื่นมาร่วมงานเหมือนกัน
และได้กล่าวกับทีมข่าวของเราได้พูดถึงความประทับใจในตัวคุณโอวรุธวรธรรม

คุณโอเป็นคนสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้คนรอบข้างเสมอนะคะ

ก็คิดถึงแค่นั้นเองคิดถึงครับ ก็บอกแล้วบอกความสัมพันธ์ก็เหมือนเดิมก็รักเหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไรเรื่องติดขัด
อยากให้
เสียดายความสามารถ ใช่ทุกอย่างนะฮะความดีๆ

อยากให้คนจดจำ
ในในสิ่งที่โอ้ให้ความสุขกับทุก
คน เจอทุก

สนุกสนานให้

ของคนที่ให้ความสุขแล้วก็ ยิ้มยิ้มให้ให้เขากับการ

จดจำรอยยิ้มที่จะให้กับเขาและที่เขาให้กับพวกเรา นึกหน้าเขาตอนที่เขาหัวเราะแล้วก็ยิ้มอะไรเขามี
จิตใจอยู่แค่นั้นทุกอย่าง ที่จะตอบแทนกับทุกคน

ทางด้านของคุณนีโน่คุณเมธานีบูรณสิริ
นี่เป็นเพื่อนสนิทของคุณโอนะคะแล้วก็บอกว่าจะดูแลงานศพของคุณโอให้ดีที่สุด
หลังจากที่ปรึกษาครอบครัวของคุณโอแล้วก็เลยตกลงกันว่า
สวดคืนสุดท้ายก็คือคืนวันที่สิบเจ็ดกันยายน
บรรจุศพของคุณโอในโรงเย็นที่ซื้อมาใหม่
ราคาประมาณสองแสนบาทค่ะและเอาไปเก็บไว้ที่วัดพระนอนขอนตาน
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าวัดแห่งนี้มีพร้อมทุกอย่างเลย
สถานที่ก็กว้างขวางแม้ว่าจะอยู่ไกลจากบ้านพ่อและแม่ของโอเนี่ย
แต่ว่าการเดินทางก็ไม่ไกลมากนักแต่จะสะดวกสำหรับคนที่รักคุณโอทั้งหลาย
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนคลับจะสามารถมากราบไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายได้
ที่วัดนอนขอนตานอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อคืนหลังจากสวดพระอภิษฐรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นายพานุทัศน์อภิชนาธงหรือว่าครูแอดครู
เป็นศิลปินพื้นบ้านล้านนาที่เมื่อคืนก็มีการนำวงดนตรีพื้นเมือง
รองเท้าของครูแอดเป็นรองเท้าหนังสีดำ
ซื้อมา สามพันห้าร้อย บาทถอดไว้ที่หน้างานหายไป
ตอนแรกนึกว่าคนดูแลสาราวัดย้ายไปไว้ที่อื่นก็เลย
ยังไม่ได้ตามหานะคะสรุปสุดท้ายเมื่อคืนที่ผ่านมา
แอดก็เดินเท้าเปล่าตามหารอบสาราแต่ก็ไม่พบ
อย่างไรก็ตามคุณแอดก็ไม่ได้บอกว่าอะไรนะครับ
บอกว่าที่วัดนี่ไม่น่าจะมีขโมยนะที่นี่เป็นวัดนะคะ
แขกคนอื่นน่าจะสวมผิดไปก็เลยเท้าเปล่ากลับบ้านไปก่อนค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาขณะที่บรรดาแฟนคลับและชาวบ้าน
ที่มาร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมศพต่างพูดคุยกันถึงตัวเลข
ซึ่งมาเกี่ยวข้องกับคุณโอวรุษ
เพราะนิสัยของคุณโอชอบช่วยเหลือคนอื่น
อาจจะให้โชคให้รางวัลมาบ้างนะคะ
ก็เลยถามถึงตัวเลขไม่ว่าจะเป็นวันเกิด
หรือว่าพศที่เกิดหรือว่าอายุก่อนที่คุณโอจะเสียชีวิตกันค่ะ